พระพุทธปฏิมาของไทยซึ่งเป็นมรดกตกทอดกันลงมาจากอดีตในดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบเก้านั้นพอจำแนกอายุตามสมัยทางประวัติศาสตร์ได้ดังนี้
ภาคกลางประกอบด้วยอาณาจักรมอนโบราณทวาราวดี อาณาจักรกัมโพชะ อาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรอยุธยา
ภาคเหนือประกอบด้วยอาณาจักรมอนฮริพุนชัยอาณาจักรล้านนา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคืออาณาจักรล้านช้าง
อาณาจักรเหล่านี้ไม่มีเขตแดนที่แน่นอนแต่ละเมืองก็อาจจะไปสวามิภักดิ์ต่ออาณาจักรที่เป็นปรปักษ์หรือตั้งตัวเป็นอิสระเมื่อโอกาสอำนวย
ขอบเขตราชอาณาจักรไทยเพิ่งจะกำหนดลงในแผนที่ปัจจุบันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ไม่นานมานี้เอง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ